เกิดขึ้นที่ฉะเชิงเซาครับคือมีรถหกล้อ
เขาตีไฟเลี้ยวเตรียมจะเลี้ยวเข้าโรงงานพี่มิ้วคุณผู้ชมครับ
ปรากฏว่ามีกระบะคันหนึ่งคือขับตามมาด้านหลังรถหกล้อเนี่ย
แล้วเหมือนไม่ได้แตะเบรกหรือยังไงก็ไม่แน่ใจนะ
คือพุ่งชนเข้าเต็มลำแล้วมีคนตายจากเหตุการณ์นี้ครับ
ตั้งห่างนึงไม่มีรถตามมาเลย ยางก้อยจอดอยู่พักนึงแล้วที่ดูอะ เดี๋ยวดู
ตามหลังมาเลย นี่ไอ้คันนี้ตีออกข้างหลังตี นี่นี่เออคันนี้ตีออกเลยแต่คันนั้นแหละคันนี้แหละ
มันคิดว่ามันพ้น ไม่ใช่มันไม่ได้ขับเลนนี้ด้วยซ้ำ เนี่ยครับ
โอ้โห คือรถหกล้อเนี่ย
ขวาเข้าโรงงานนะครับพี่มิ้วคุณผู้ชม
จะเห็นว่าข้างหลังเนี่ยเดี๋ยวจะมีรถกระบะเนี่ยขับตามมาสองคัน
คันแรกเขาเห็นแล้วเขาก็เบี่ยงอีกเลนหนึ่งวิ่งเลนซ้ายแซงขึ้นไปได้
คันแรกกำลังจะแซงขึ้นไปคันนี้พ้นแต่คันหลังเนี่ยที่ลูกศรสีแดงชี้คันนี้ฮะ

เบรกไม่ทันเปลี่ยนเลนส์ไม่ทันหรือยังไงอะคะ
งานนะครับอยู่ในพื้นที่ตำบลคลองอุดมจรชลจรครับ
ในพื้นที่ตัวเมืองฉะเชิงเซาเลย รถหกล้อเตรียมจะเลี้ยวเข้าโรงงาน
แล้วมีกระบะขับตามหลังมาแล้วพุ่งชนท้ายอย่างจัง
เกิดขึ้นเมื่อวานช่วงสายๆครับ ปรากฏว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยคือ
นายสิริพัฒน์ครับ พบร่างอยู่ในรถกระบะเลยและ
ดูสภาพฝั่งคนขับสิครับ คือบี้ไปเลยนะฮะ คนขับเนี่ยอายุ สามสิบห้า ปีในฝั่งของรถหกล้อก็ยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ส่วนคนตายอายุ สี่สิบเจ็ด ปี ค่ะ
คนขับรถหกล้อบอกว่าเขาไปรับของมาเตรียมจะมาส่งในโรงงาน
ก็ตีไฟเลี้ยวแล้วจู่ได้ยินเสียงดังจากด้านท้ายรถ
หลังจากนั้นพอมองไปอ้าวมีรถมาชนด้านท้ายแล้วมีคนตายด้วยครับ
แฟนสาวของผู้ตายเดินทางมาถึงทันทีที่รู้ข่าวและเห็นร่าง
ร้องห่มร้องไห้เธอบอกว่า คือไม่อยากจะเชื่อว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
เพราะว่าอะไรคือแฟนผู้ตายเนี่ยคบกับผู้ตายมาประมาณสักเจ็ดปีแล้วครับ
ทำงานอยู่คนละที่จะเจอกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ ค่ะ
และตอนที่เกิดเรื่องเนี่ยผู้ตายกำลังขับรถเพื่อจะมาหาเธอ
เพราะว่าเป็นวันหยุดพอดีครับ แต่มาเกิดเรื่องราวอุบัติเหตุขึ้นเสียก่อน
เบื้องต้นตำรวจก็จะไปตรวจสอบวงจรปิดสอบปากคำพยานแวดล้อมต่างๆนะครับ
รวมไปถึงคนขับรถหกล้อคันดังกล่าวด้วยส่วนร่างผู้ตายตอนนี้
นำส่งโรงพยาบาลพุทธโสธรครับเพื่อชนะสูตรหาสาเหตุการตายที่แน่ชัด
ก่อนให้ครอบครัวรับร่างไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปเสียใจด้วยนะครับ
ค่ะถ้าดูตามภาพแล้วเนี่ยเหมือนกับชนเต็มทางฝั่งคนขับ
คงจะเหมือนกับพยายามที่จะเบี่ยงแต่ไม่พ้น